ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แสกหน้า สวัสดีคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้อัปเดตเรื่องของน้องนิชาก่อนดีไหมคะ

สังคมต้องต้องตระหนักนิดนึงครับคุณ มิ้นครับอืม

น้องนิชาเนี่ยไปถูกกล่าวหาแล้วก็ไปติดคุกที่สพจังหวัดตาก

น้องนิชาเนี่ยอายุยี่สิบสี่ผมจะไปทวนข่าวให้ท่านผู้ชมฟังสักเล็กน้อย

การถูกขโมยบัตรเนี่ยตอนหลังก็สืบทราบมาเดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไง
คือเขาไปลืมไว้หรือว่าโดนขโมย
ก็คือเมื่อพบบัตรของคนที่ลืมไว้ก็ไปติดไว้ที่กระจกก็มีแก๊งนะฮะที่เขาไปพบก็บอกเอ้ย
มีบัตรประชาชนก็เลยอ้างตัวว่าเป็นคนในบัตร เป็น เจ้าของก็ไปขอบัตรคืนจากพนักงานเซ เป็น เจ้าของ
ซึ่งก็เออเออให้คืนไปไม่ได้ดูทีนี้ก็ปรากฏว่า
มีการไปเปิดบัญชีเก้าบัญชี น้องนิชาภายหลังก็มาทราบว่ามีการเปิดบัญชี
ก็นะฮะ ตำรวจ ก็ไปพบว่า มีผู้ที่มาแจ้งความนะที่จังหวัดตาก โดยการแจ้งว่าได้ถูกหลอกนะ อืม
แต่ใช้บัตรประชาชนของน้องนิชาไปเปิดบัญชี
ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับก็ตำรวจก็ไม่รู้ก็เรียกหมายเรียกไปก่อน
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองน้องนิชาก็ไม่ได้ไปโดยครั้งที่สองเนี่ย

น้องบอกกำลังจะเดินทางไปเที่ยวปีใหม่
ไม่รู้ว่าเป็นจริงไหม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยวันที่หกมกรานะฮะ
ก็น้องนิชาก็ไปที่กองปราบ
เมื่อไปที่กองปราบก็พบว่า
พบว่า ทางสพตาก ได้แจ้งขอสารออกหมายจับแล้ว
เพราะว่าออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาครั้งที่สามก็ออกหมายจับ
เมื่อตำรวจเนี่ยทางกองปราบเนี่ย พบว่ามีหมายจับ
ของสพ บ้านตากจังหวัดตากก็ติดต่อที่บ้านตากมารับตัวน้องนิชาไป
ก็ปรากฏว่าเมื่อไปแล้วนะก็พาเข้าฝากขัง

น้องนิชาอยู่สองวันกว่าจะประกันตัวได้
กว่าจะออกมาก็ติดอยู่ในที่โรงพักตาก
อยู่ที่เรือนจำอยู่ประมาณสามคืนด้วยกัน
เมื่อออกมาก็มาค้นหาความจริงแล้วครับท่านผู้ชม
การค้นหาความจริงในประเทศไทยเนี่ย คุณมิ้นว่ายากไหม?

ยากนะผมก็เห็นด้วยนะว่ายาก ยากจริง
เพราะว่ามันมาจากคดีครูจอมทรัพย์
หลังจากนั้นมาทางตำรวจก็ระมัดระวังตัว
ระมัดระวังตัวค่อนข้างจะมากก็มีข่าวปล่อย
ข่าวปล่อยเนี่ยก็คงมาจากคนข้างในแล้ว
อาจจะเป็นตำรวจหรือเป็นไงว่าน้องนิชามีเงินหกล้านในบัญชีน้องนิชา
อย่างนี้มันจะเป็นแกะอาจจะเป็นแพ้ได้ยังไง
มันไม่ใช่แพ้แล้วสงสัยจะเข้าทำนองเดียวกับครูจอมทรัพย์

ลักษณะอย่างนี้ทางตำรวจอาจจะชอบ

เพื่อให้เทสดูสิสังคมว่ายังไง

ทีนี้วันนี้เนี่ยก็มีทั้งพบตร.

ย้ำก่อนเลยละกันว่าสำหรับคดีนี้แน่นอนแล้ว

ทีนี้การเป็นผู้บริสุทธิ์ในประเทศไทยเนี่ย

น้องนิชาเนี่ยกว่าจะต่อสู้กว่าจะติดคุก

ผู้คนในสังคมก็บอกน้องนิชาเนี่ยเป็นแกะหรือเปล่า
สร้างเรื่องขึ้นมาเหมือนทำนองเดียวกับครูจอมทรัพย์หรือเปล่า
คืออันนี้ค่อนข้างที่จะดูยาก
อันนี้อันนี้คืออันที่ตำรวจทำ
อันนี้คือวงจรเส้น ทางใน การ ดำเนิน การ นะ โอ้ โห เยอะนะฮะ
โดยสรุปแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอก็คือ

เขาคงจะหายในเซเว่นหรือหายยังไงเพราะเซเว่นไปติดไว้
ปรากฏว่ามีสามคนคือ
มีผู้ที่เกี่ยวข้องคือปวีนา
เจรติแล้วก็พรมพรนะ

โดยมีแอนเนี่ยรู้จักกับไซนอนเป็นแฟนเก่า

บรรดาคนดำทั้งหลายจากไนเจรีย
แคเมลูนที่มาจากอาฟริกานั้น
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในบ้านตัวเองที่ประเทศอัฟริกาหากินลำบาก

แล้วก็ไปทำท่าทางเหมือนกับ

ได้รับมรดกหรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ทำงานวิศวกรบ้างละ
แล้วก็จะมีผู้หญิงไทยเป็นแฟน

แอนเป็นแฟนของไซมอน
ปวีนาเป็นเพื่อนกับแอน
ก็พบบัตรนี้ก็เอาบัตรนี้
มาบอกว่ามีพบบัตรประชาชน
อยู่ไปบอกเพื่อนเลยนะให้เปิดบัญชีด้วย

ก็ไปเปิดปวีนาไปเปิดอยู่ห้าบัญชี

นายไซมอนซึ่งเป็นแฟนกับแอน
แอนเป็นเพื่อนกับปวีนา
เปิดบัญชีไปตั้งแต่
บัญชีกสิกรบัญชีไทยพาณิชย์ทีเอ็มบี

เปิดที่ศูนย์การค้า นะฮะ ใช่
คนที่สองแอนซึ่งเป็นแฟนไซมอน

คนที่สามอันนี้ลูกฟลุ๊กคงจะเป็นแฟนใหม่
เพราะไปกดเงินกับไซมอน

โดยจับภาพได้อยู่ในภาพที่อยู่ใน
ก็ไปจับภาพได้ตำรวจก็ไปรวบมาได้ทั้งหมด

พรมพรเนี่ยหญิงไทยคนนี้เปิดบัญชีไปสองบัญชี
ทั้งสามคนเนี่ยก็ไม่มีจุดเชื่อมโยง

แต่ข้อผิดพลาดของนิชาก็คือ
ไปมีซิมซึ่งซิมโทรศัพท์ซึ่งเก็บไว้น้องชายเอาไปใช้
ซึ่งมีการดูแล้วมีการสื่อสารกับคนร้ายนี่
มีการคุยกันมันเลยเป็นเรื่องที่เขาคล่องใจกัน

ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ระวังบัตรประชาชนใบนี้ให้ดี
เกิดได้กับทุกคนครับบัตรประชาชนหาย

เรื่องนี้ผมเคยพูดแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้

ทางตำรวจเขาบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความแล้ว
ให้ไปทำที่อำเภอที่เขตได้เลย

สมควรที่จะฟ้องธนาคารไหมนิชาเนี่ย
นิชาบอกแล้วว่านิชาฟ้องแน่

เสียชื่อเสียงคือมันเสียประวัติเขาอะค่ะ

สื่อเนี่ยเวลาที่แถลงข่าวนะฮะเวลาที่แถลงข่าว
มักจะมีการซักจากสื่อ

คือสื่อจะต้องซักในประเด็นที่สงสัย

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อน

ได้ข่าวว่าคุณชูวิทย์งานเข้าด้วยสักครู่เดียวค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมคะเรื่องของ Victoria's Secret เนี่ยเราพูดกันมา สอง วันแล้ว
จากการที่คุณชุวิตเนี่ยตีแผ่ระบบโครงสร้างทุกอย่าง

งานเข้าผมชอบนะถ้ามีงานเยอะ
ถ้ามีงานเยอะเนี่ยผมเป็นคนขยัน

งานน้อยนี่ผมกลุ้มใจ อ้าว ใครโทรหา
ก็ดีเอสไอเขาบอกว่าเขาจะเชิญผมไป

อกจากนั้นแล้วยังมีอีกหลายหน่วยงานวันนี้โทรติดต่อผมมา

จะขอให้ผมเนี่ยเป็นคณะอนุกรรมาธิการ
จะไม่ว่าเป็นอนุกรรมธิการเรื่องการค้ามนุษย์อะไรต่าง

แต่กฎหมายค้ามนุษย์เนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกก่อนนะฮะ
ออกมาหลังจากที่ผมทำแล้วคือออกมาปี๒๕๖๒

และโทษเนี่ยหนักรุนแรงผมเลิกไปตั้งแต่ สองพันห้า
สมัยก่อนกับสมัยนี้เหมือนกันไหมคุณมิ้น
คือต้องยอมรับว่าหลายคนก็ทักทวงขึ้นมาเหมือนกันนะว่า
แหมคุณชูวิทย์ก็พูดได้วางมือแล้วสมัยก่อนมันก็ไม่ต่างกันหรอกมีคน

มีครับก็ผมบอกว่าไอ้การทำดีเนี่ยในประเทศไทยมันต้องหน้าด้าน

ทำดีนี่ต้องหน้าด้านด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม

ก็เพราะผมเหมือนโจรกลับใจเนี่ย

ผมเป็นโจทย์กลับใจผมทำดี
เพราะผมอยากจะเปิดเผยเรื่องราวต่างเหล่านี้
ว่ามันมีความแตกต่างกันไงในสมัยยุคที่ผมทำกับสมัยนี้
ท่านผู้ชมครับในสมัยที่ผมทำนั้น
ผมเปรียบเสมือนการทำโรงละครโรงหนึ่ง
ผมบอกทุกคนว่าเราต้องแสดงละคร
หน้าตาเศร้าโศกแต่มาที่ทำงานเนี่ยเราต้องยิ้มแย้ม

ในสมัยผมมีความสนุกสนานการทำของผม

ผมเป็นคนหนุ่มที่รักความสนุกสนาน
อายุตอนที่ผมทำนั้นบอกแล้วจะไม่เชื่อว่า
ผมผ่านสามสิบ สามสิบเอ็ดมาแค่ปีเดียวสองปี

อยากจะเป็นฮิวเฮฟเนอร์เมืองไทย

สาวเต็มไปหมดเลย ผมอยากจะเป็นพระเอก

นะฮะจนกระทั่งเขามีเพลงร้องออกมานะฮะว่า
แอดคาราบาลนะฮะ
นางงามตู้กระจกที่เทียรี่เป็นคนร้องนะครับ
คือชีวิตของคนในนี้
สะท้อนออกมาในเพลงนางงามตู้กระจก
คือเป็นนางงามได้แค่ในตู้กระจก
ผมก็ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่อะไร
ผมไม่ได้ไปข่าวบอกว่าผมเงิบงาบอะไรอย่างนั้นนะ

ในการสืบสวนสอบสวนก็คงเป็นระดับต้น
ต้นแต่ถ้าเรื่องอาบอบนวดเนี่ยอาจจะเป็นระดับปฐม
ไม่รู้เรื่องในขณะที่ผมเนี่ยระดับมหาวิทยาลัย

ถึงดรเลยด้วยซ้ำแต่เขาให้ดรผมได้เนี่ย
ผมจะทำในสมัยผมทำจึงมีความแตกต่างกัน
และที่สำคัญคือผู้ที่มาทำในยุคสมัยผมเนี่ย
ล้วนแต่มีความเต็มใจ

สถานบริการของผมไม่ใช่มีอาบอบนวดอย่างเดียว
ยังมีไนท์คลับยังมีค็อกเทลเล้า
ยังมีความหลากหลายของคนที่มาเที่ยว
บางคนไม่ชอบ แผนปัจจุบันไป แผนโบราณได้ไหม อ๋ อ
มีนวดผู้หญิงมาแบบน้ำหนักเจ็ดแปด

หรือแม้กระทั่งจะไปนอนแช่เป็นออนเซ็นจริงก็มี
หรือแม้กระทั่งจะไปฟังเพลงก็มี

ใช่ครับมันไม่ใช่ซ่องครับ

ในการจะไปหาคนที่เป็นเบื้องหลังเนี่ยไม่ยากเลยครับ
ผมพูดจริงว่ามันง่ายมากด้วยซ้ำนะฮะ

เวลาที่คุณมิ้นไปซื้อของแล้วกันผู้หญิงไปช้อปปิ้ง

ถูกต้องไหมเวลาคุณไปรูดเนี่ย
ต้องมีเจ้าของบัญชีมีบัญชีแบงค์ไหม

มันต้องมีเครื่องรูดบัตร

เครื่องรูดบัตรเครดิตถูกไหมครับ ค่ะ
เครื่องรูดบัตรเครดิต
ทีนี้พอมีเครื่องรูดบัตรเครดิตเนี่ย
เวลารูดบัตรเนี่ยมันต้องไปเข้าอะไรครับ
บัญชีธนาคาร
บัญชีธนาคารมันต้องเป็นอะไรครับ
มันต้องเป็นบริษัทใช่ไหมครับ

บริษัทมันไม่ใช่หจกอมรินใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นขืนคุณไปมุ่งขอจกอมริน

ซึ่งสาธิธรเนี่ยเป็นผู้ถือใบอนุญาตกู่
ก็ที่ผมบอกว่าเป็นนอมินีเนี่ย

ใครที่ได้เงินไปคนนั้นก็ต้องเป็นเจ้าของถูกไหม สาวง่าย
สาวง่ายอย่างนั้น ดูเลยว่ารูดไปมันเข้าที่
สมมุติแล้วกันว่าผมไปจ้างเด็กรับรถมาเป็นถือใบอนุญาต
หจกอมรินนะ
แล้วคนที่มาถือใบอนุญาตหจกรอมรินอย่างรับรถเนี่ย
มันจะได้เงินจากธุรกิจผมไหม
ต้องไม่ได้ฮะแต่คนที่ได้ก็คือคนที่ได้เงินจากธุรกิจนี้
ซึ่งเป็นมูลฐานการฟอกเงินอย่างหนึ่งคือการค้ามนุษย์
ก็จะเห็นได้ว่าเงินไหลไปที่บัญชีธนาคารใด

สมมุติว่าเป็นธนาคารกรุงเทพ
อันนี้สมมุติแล้วนะคะนะฮะสมว่า
เพื่อเอาเครื่องบัตรเครดิตไปรูด
ใครมีบัตรเครดิตวีซ่ามีนู่นมีนี่ก็รูดปื๊ด
บาท สองพัน บาท รูดปื๊ดมันก็จะเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ
บัญชีธนาคารกรุงเทพก็ต้องมีบริษัท
เพื่อจะผูกกับเครื่องบัตรเครดิตที่เขาเอามาตั้ง

ถูกต้องครับเพราะว่าเงินเนี่ยนะ
เงินมันก็ต้องไหลมาเข้าบัญชี

ผมในฐานะผู้มีอำนาจของบริษัทนี้

นี่คือที่เขาเรียกว่า
เส้นทางการเงินนะครับ

ใครเป็นเจ้าของตัวจริง

ซึ่งแน่นอนไม่ใช่สาธิธรก็ผมบอกแล้วมันไม่ใช่สาธิธร
คุณจะบังคับให้เขาเป็นคนจะพูดให้เขาเป็น
ก็เพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นมีอิทธิพลพอสมควรที่ตำรวจจะเกรงใจ
แม้ว่าทุกวันนี้ตำรวจจะไม่ได้รับผิดชอบคดีนี้แล้ว
เพราะวันนี้ตอนบ่ายนี้เอง
เรื่องนี้คุณมิ้นครับเป็นคดีค้ามนุษย์

ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเขามองอยู่

สังเกตง่ายฮะไอ้คนไหนที่มีคดีเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย
อเมริกาไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ออกวีซ่าให้
ดังนั้นท่านนายกประยุทธ์กำชับไหม

ต้องตรวจสอบอย่างเข้มงวดอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุด
ตำรวจก็บอกท่านศรีวราก็บอกไม่ได้
สนหรอกว่าจะเป็นเพื่อนใครจะใหญ่แค่ไหนเกี่ยวข้องก็จับ
ดีเอสไอก็บอกว่าเอาจริงเอาจัง
นะแต่ถ้า ดี เอส ไอ เนี่ยกับผมในเรื่องอาบอบนวดเนี่ยถามว่าในวงการเนี่ย

ถ้าไม่เชื่อผมก็จะเชื่อใครล่ะครับ

คุณผู้ชมพักกันอีกครู่หนึ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน

คือเวลาที่ผมขายไปเนี่ยนะ ค่ะ
ไม่ใช่คนที่ชื่อสาธิธรมาซื้อผมนะ
อันนี้คือยืนยันเลยเพราะคุณชูวิทย์เป็นคนขายเออ
เมื่อผมขายไปเนี่ยคุณขายอาบอบนวดตึก
มีห้องสองร้อยห้องผมขายไปสามสี่ที่เนี่ย

กำลังจะถามว่าคุณชุวิตเจอหน้าเขาไหมตอนขาย
ก็ต้องเจอสิครับคุณขายกิจการคุณไม่เจอหน้าเขา
ผมไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นี่ครับ มันไม่ใช่อยู่แล้วล่ะครับ ไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้
เพราะว่ามูลฐานการค้ามูลฐานการฟอกเงินมันเข้าข่ายการฟอกเงิน
เพราะว่าเพราะว่าเราต้องไปจัดการกับในทุนไม่ใช่จัดการใน

ดูตื่นเต้นตกใจหมดเด็กอายุสิบสองสิบสามเอามาขายได้อย่างไร
แต่คุณไม่รู้ว่าใครเป็นในทุนเหรอ

เออนะคุณอยากจะจัดการคนนั้น
หรือคุณจะจัดการแค่ปลาซิลปลาสร้อยแค่ในกบ

ดังนั้นการที่คุณจะรู้ว่าใครได้เนี่ย
ที่เขาดำรงชีพจากการค้าประเวณีการค้ามนุษย์
เอาเงินจากการที่เอาเด็กสิบสอง สิบสามไปขายเนี่ยนะ

เส้นทางการเงินดูจากเครื่องรูดบัตรเครดิต
ว่ามันไปเข้าบัญชีธนาคารอะไร
และใครเป็นเจ้าของบริษัทนี้
ซึ่งบริษัทนี้ผมยืนยันว่าไม่ใช่อมรินออนเซน

และที่สำคัญคุณมิ้นครับ
คนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะ
เกี่ยวข้องกับทีมฟุตบอลใหญ่

ทีมฟุตบอลใหญ่ของประเทศไทย

และเกี่ยวข้องกับหุ้นในบริษัทตลาดหลักทรัพย์
เป็นบริษัทซึ่งในอดีตเนี่ย
มีเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย

ปัจจุบันเปลี่ยนทะเบียนบ้านไปอยู่ในคุก

หุ้นนี้เป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ไม่ใช่หุ้นบริษัทในกรในขอธรรมดา

บริษัทที่ได้เงินมาจากการค้ามนุษย์เนี่ย

บริษัทในตลาด

ขนาดในคนนั้นที่โดนเรื่องคดีอะไรล่ะ

อันนั้นยังไปตามยึดทรัพย์เขาหมดเลย

โดยการมีการตั้งรายงานการประชุม
ครั้งที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้า
วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพัน
ประธานการประชุมนิพาวิระเทพสุพร

ไม่ได้เป็นแต่นามสกุลเหมือนกันนะฮะรองประธานนายมานพอ่วมทัพ
รองประธานกรรมการผู้เข้าร่วมประชุม
คุณบรมเดชคุณสุวิมลคุณกมลรัฐ
สรุปผลการประชุม
คุณทำอย่างนี้คุณเรียกว่าซ่อง
นี่มันเป็น องค์กรอาชญากรรมหรือเปล่า?
ใช่ คือ ถูกไหม อย่างนี้ใช่ไหม
โดยไปดูที่ข้อ สองจุดสอง ฮะ
กรณีบุกตรวจแบบจู่โจมบัญชีการเงินแคทเชียร์

โดยการตัดสัญญาณระบบข้อมูลและแคทเชียร์

พร้อมเงินสดสลิปการ์ดออกไปจากหน้างานให้เร็วที่สุด

ดูที่ข้อหก ซ้อมรับสถานการณ์ด้วย

อยู่ ในเครือ โดยที่ข้างบนเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงรู้ไหมครับ
กมลรัฐหัวหน้าบัญชีโคปา
คุณทัศนาหัวหน้าบัญชีลองบีด
คุณสุรีรัตน์หัวหน้าบัญชีวิคตอเรีย

ตกลงว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นหัวหน้าบัญชี

ซึ่งเป็นเครือข่ายเป็นองค์กรอาชญากรรม

ซึ่งเป็นรูปแบบการโครงสร้างสมัยใหม่
ไม่ใช่ไอ้นู่นไอ้นี่มานั่งกินกาแฟคุยกันนะ

ดังนั้นชัดเจนมีเป็นวาระมีรายชื่อ

อาบอบนวดยังประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราว

เรื่องปิดหรือขายกิจการทั้งนี้ทั้งนั้น

บัญชีจะควบคุมดูแลรายละเอียด
ท่านผู้ชมครับแบบนี้มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ

สสิทรโดนตั้งจากตำรวจ

เพื่อให้รู้ว่าอายุไม่ต่ำกว่า๑๘
ไม่ถึงสิบแปดจะไปเขียนได้ยังไงดังนั้นตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นแล้วล่ะครับว่า

แล้วถ้าใครจะเชื่อก็แล้วไปล่ะครับ

ฟังแล้วเนี่ยบริษัทก็ไม่ใช่บริษัทเล็ก